คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเรื่องนี้

พระรับจ้างไปยืนบินทบาท
และยืนบินทบาทหน้าร้านขายอาหารชุดของแม่ค้าคนหนึ่ง
เพราะว่าแม่ค้าคนนี้เป็นคนจ้างพระ
ให้เงินวันละร้อยวันละร้อยบอกว่า
ท่านขา ช่วยมายืนรับบิณฑบาตอยู่ตรงนี้หน่อยค่ะร้านของฉันเนี่ยจะได้ขายดิบขาย ดี เออจะได้ขายดิบขายดีคนมาบริ นิมนต์ นิมนต์
จะได้ซื้ออาหารชุดร้านของฉันใส่ท่าน

พระก็นำคืนให้แม่ค้า

พระไม่ได้นำอาหารเหล่านั้นไปฉันหรอกเหรอ?

พระแค่มารับจ้างยืนบินทบาทอยู่ตรงนี้เท่านั้นเอง
ก็ตำรวจกองปราบเข้าตรวจสอบบริเวณถนนกาญจนวนิช

พบพระพิสุห้ารูปยืนบินทบาทหน้าแผง
ขายอาหารชุดใส่บาทอยู่แผงเดียวแผงนี้

แม่ค้าก็จะเรียกใส่บาทค่ะใส่บาทค่ะ

เห็นถึงขั้นมีถังสังขทานเลยนะคะ
มีทุกอย่างค่ะมาใส่บาทตรงหน้าแผงนี้นะคะ
พระอยู่นี่นะคะไม่ต้องไปนิมนต์ถึงไหนนะคะ

ปรากฏว่าตำรวจเนี่ย
มนต์พระทั้งหมดมาให้เจ้าคณะอำเภอตรวจสอบ
พบว่าในบาทพระมีแต่เงินสดเท่านั้น
สกุลมาเลเซียและเงินไทย
แต่อาหารที่คนใส่บาทล่ะไปไหนไม่มี

ทั้งสามรูปเป็นพระนอกพื้นที่
นำรถกระบะไปรับที่วัดเลยนะ
ถวายเงินรูปละหนึ่งร้อยบาท
เพื่อให้มายืนรับบินทบาทที่ปากซอยไทยจังโหลนสิบสองทุกวัน

ให้มายืนอยู่ตรงหน้าแผงชั้นแผงเดียวนี่แหละครับ
ขา ได้วัน อย่าไปไหนนะคะ ได้วันละร้อยตีเป็นเงินเดือนไปได้เลยนะ

ก็คือ หนึ่งร้อย บาท บางคนว่าทำไมให้น้อยจัง
ใช้เวลาไม่นานบินทบาทก็คือช่วงเช้าเท่านั้นเอง
อาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็ถือว่ารับจ้างมาไงคุณ
พระครูบัณฑิตธรรมลังการเจ้าคณะอำเภอสะดาว
ได้ว่ากล่าวตักเตือนพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้พระ
ที่มาทำแบบนี้สองทางเลือกคือหนึ่งให้ศึก
ให้ออกนอกพื้นที่นะครับแล้วก็เตือนให้เลิกพฤติกรรม
การรับเวียนอาหารไม่ว่าท่านจะออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็ตาม

ปรากฏว่ามีพระสามรูปยอมลาศึก
อีกสองรูปขอออกนอกพื้นที่
ส่วนหญิงสาวแม่ค้าที่มีพฤติกรรม
จ้างพระมายืนบินทบาทและขายอาหารชุดเวียนนั้น
ถูกเชิญตัวไปสอบสวนพร้อมกับถูกว่ากล่าวตักเตือน

เพราะว่าพบว่าเป็นการทำผิดครั้งแรก
ไม่น่าเชื่อนะจ้างพระมายืนตรงหน้าแผงฉันเนี่ย
ฉันได้ขายดิบขายดีอาหารก็มาวนใส่
แล้วเขาบอกว่ามีข่าวว่าพระรูปอื่น

แล้วคนก็มาซื้ออาหารจากแผงนี้ใส่ให้พระ

ใส่ได้ท่านก็เอาอาหารไปฉัน

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพรสชาติ
หรือว่าอะไรก็ตามเป็นอาหารวน
นั่นแสดงว่าจุดอื่นที่เราเห็นแล้วเราสังเกตเห็นแบบนี้

เพื่อจะเป็นขบวนการจ้างพระแบบนี้อีก

ถ้าสงสัยจุดไหนมีลักษณะคล้ายแบบที่เล่าไป